มีการเลิกลากันไปแต่แต่เรื่องดีมันก็มีเหมือนกันนะคะ
เขาจะแต่งงานยินดีด้วยจริงนะคะจากใจบันเทิงไทยรัฐค่ะ
วันนี้ขอพูดถึงเรื่องงานแต่งสุดยิ่งใหญ่ของนางร้ายสุดเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์
ที่ประกาศข่าวดีเตรียมสละโสดเข้าพิธีวิวากับหนุ่มบิ๊กแฟนหนุ่มรุ่นพี่ค่ะ
หลังจากคบหาดูใจกันมานานเจ็ดปี

สวยเห็นสาวเมเตรียมเป็นเจ้าสาวป้ายแดงแบบนี้
นอกจากความสวยปังของเจ้าสาวแล้วคุณผู้ชม
การันตีเลยว่าต้องสวยสมกับเป็นวันสำคัญของชีวิตแน่นอน

เออนะคะอีกหนึ่งความปังของอันนี้คือ
สาวนะคะของสาวแม่ก็คือเหล่าบรรดาเพื่อนเจ้าสาวที่คัดมาแล้ว

ก่อนอันนี้ไม่ใช่ผู้เข้าประกวด เอ็ม ยู ที ปีล่าสุดนะจ๊ะ

คือเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงนี่แหละคุณผู้ชม
ตามหน้าจอเลยจ้ะเดี๋ยวถ้าใครตำพริกตำกระเทียมอยู่ข้างหลัง

พี่สาวสุดที่รักพี่เอสุภาชัยพี่เมเฟื่องพี่หนิง
พี่วุ้นพี่เป้ยพี่กะแตพี่แป้งออนจีรา
พี่เปิ้ลภารดีคุณครีมคุณปอยตีชดา
และคุณทาทาเวชินาเตเม
เห็นรายชื่อแล้วคือเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยตัวท็อปของวงการทั้งนั้นเลยนะคะ
สุดยอดเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เยอะอยู่นะคะเพื่อนพี่เมย์ก็ประมาณยี่สิบกว่าคน
ปังทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนก็คือสวยหมดเลยสวยหมดเลย
ตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งส่งผ้ามาให้ก็บอกว่าสู้นะ
เราบอกโหรายชื่อเพื่อนเจ้าสาวก็คือน่ากลัวค่ะ
ไม่เป็นไรเราวันนั้นจริงเจ้าสาวต้องสวยที่สุดอยู่แล้ว

แต่งตัวสวยสวยเลยค่ะให้เกียรติเจ้าสาวเขา
เขาไม่ได้แต่งกันโอ้ยหลายครั้งเขาแต่งกันทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
อีกหนึ่งความลับของสาวเมย์ที่หลายคนเพิ่งรู้
นั่นก็คือข้อตกลงระหว่างตัวเธอและพี่สาวสุดที่รักอ้ำพัชราภา
ทั้งคู่ทำข้อตกลงกันว่าใครแต่งงานก่อนต้องจ่ายนะ
จ่ายเท่าไหร่รู้ไหมหนึ่งแสนบาทให้อีกฝ่าย
อย่างนี้คุณเมย์ก็ต้องเสียทรัพย์สิเนี่ย
มันไม่น้อยนะตอนคุณพลอยแต่งงานเขาได้จ่ายให้เราไหมเชอรี่ ไม่ได้

โอเคโอเคแล้วแหมเรื่องเงินเสียงแข็งเลย
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยมีคนมายืนยัน
ก็คือคุณหนิงปณิตาซึ่งพี่หนิงบอกว่าไม่ได้แค่พี่อ้ำนะ

อ่า เท่าไหร่ไปฟังค่ะ
อย่าลืมไป ใช้เงินพี่อ้ำเขาด้วยนะ
เขาพนันกันไว้ว่าถ้าเขาได้แต่งก่อน
เขาจะต้องให้อ้ำประมาณแสนนึงและให้หนิงห้าหมื่น

นั่นแหละอย่าลืมเอาตังค์มาให้หนิงห้าหมื่น
แล้วก็เอาให้พี่อ้ำแสนนึงด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
พี่หนิงเนี่ยถึงจะได้แบบว่านิดหน่อยไม่ได้เท่าแต่ก็ไม่เป็นไร

นั่งเมาส์มอยกันอยู่ไม่ใช่อะไรเขาเลือกจะแต่งงานใช่ไหม
เรากำลังคิดอยู่ว่ามีคุณผู้ชมเรียกร้องมา
แฮมบอกว่าคุณขวัญนำเต้นหน่อยเพื่อความคื้นเครง
ก็คิดอยู่ว่าจะทำการแสดงอะไร

ขันหมากมาแล้ว
ขันหมากมาแล้ว
ขันหมากไปบ้านอื่น
ไม่ได้เลี้ยวมาบ้านเรา ไปไปไหนอะมันเลี้ยวมาบ้านเราไม่ได้หรอ

หมากมาแล้ว กล้องบอกว่าสงสารตรูบ้าง

ค่ะ นะคะเดี๋ยวพี่แจ๊คเก็บภาพมาฝากกันละกัน